ช่วงเช้าวันนี้นะครับก็สรุปผลการแข่งขันอาเซียนคลับ
สุดท้ายนะครับทางเวียดนามทำได้ตามเป้าหมาย
ก็คือการเอาชนะแต่ใครจะไปเชื่อนะครับว่า
อินโดนีเซียที่เจอกับมาเลเซียเป็นเกมที่ตัดแล้วก็ลุ้นกันให้เหลือเพียงหนึ่งเดียวเนี่ย
ทางอินโดสามารถยิงมาเลได้ขาดลอยเหมือนกันแล้วต้องมาวัดกันนะครับ
ที่ประตูได้กับทางเวียดนามแล้วอินโดยิงเยอะกว่า
ก็เลยกลายเป็นว่าสุดท้ายได้เวียดนามเข้าที่สองและต้องเจอไทย
ไทยก็เตรียมความพร้อมไว้รอแล้วนะครับโดยการฝึกซ้อมอย่างเข้มข้นเหมือนกัน
ผู้เล่นสองชุดก็ทำให้มาโนโพลกิ้งในปวดหัวเหมือนกันนะครับ
เพราะว่านัดที่เจอกับสิงคโปร์เนี่ยถึงแม้จะส่งชุดสำรองเป็นส่วนใหญ่
แต่ก็ทำหน้าที่กันได้ดีมากๆคนที่ลงเล่นในเกมทางสิงคโปร์ก็ถูกนำไปฟื้นฟูร่างกายนะครับลงสระไป
ส่วนตัวหลักที่ถูกพักเอาไว้นะครับก็มาฝึกซ้อม ลงรายละเอียดแผนที่จะเตรียมเจอกับทางฝั่งเวียดนามในรอบรองชนะเลิศ
มาโน่บอกว่าการพักผู้เล่นเป็นเรื่องที่ดีนะครับและทุกคนก็ทำตามแท็กติกที่วางเอาไว้ทั้งตัวหลักและก็ตัวสำรอง
ก็เห็นได้ว่าเกมกับสิงคโปร์นั้นนักเตะไทยตัวสำรองมีความมุ่งมั่นมาก ก็ทำให้เจองานยากในการคัดเลือกตัวผู้เล่น
นัดต่อไปส่วนอาการของสุริยาสิงห์มุ้ยต้องรอเช็คกับทีมแพทย์อีกครั้งหนึ่งแต่คิดว่าไม่น่าจะมี
ปัญหาอะไรมากครับ คราวนี้ดูไฮไลท์ในกลุ่ม บี ดีกว่าครับเมื่อวานสองคู่ ไปพร้อมกันเลยนะครับเพราะว่ามีผล
กันทั้งสองฝั่ง มาเลเซียอันดับสามครับชุดเหลืองพบกับอินโดนีเซียจากฝูงของ
กลุ่มนะครับผู้ชนะในเกมนี้ผ่านเข้าสู่รอบรองทันที ซัดลูกนี้
เคลียร์บอลไม่ขาดเองครับโอ้โหด้วยขวา เปิดหัวดีมากครับมาเลเซียขึ้น
นำจากโคเดสวารันราช จากนั้นครับนาที สามสิบหก บอลทีมเวิร์คของ
อินโดก็มาเหมือนกันครับ หนึ่งหนึ่ง จากอิรฟานจายา แล้วดูแหวกลุย
ขึ้นมาบอลเข้าทาง กึ่งยิงกึ่งผ่านมันมีฉลับนะครับแล้วเสา
ไกลมีตัวครับเป็นอิรฟานจายาคนเดิมแซงนำสองหนึ่งนาที
สี่สิบสาม แต่งซ้ายซัดโอ้โหลูกนี้ สามหนึ่ง ครับนาทีห้าสิบจาก
ทางปาตามา แล้วก็นาทีแปดสิบสองครับความสูงใหญ่ของ
เอลคันแบ็กกอดครับขึ้นมง สี่หนึ่งครับอินโดแซงชนะครับ
ทำให้มาเลจบอันดับสามตกรอบส่วนอินโดเนี่ยเป็นแชมป์
กลุ่มนะครับแล้วเดี๋ยวบอกว่าเป็นแชมป์กลุ่มด้วยกรณี
อะไรครับ ไปดูอีกคู่ดีกว่าครับ เวียดนามพบกับกัมพูชา
ชุดแดงนะครับ ทีมดาวทองเวียดนาม บอลโต้กลับขึ้นมาครับ
หลุดทะลุเลยเลือกแล้วก็ยิงโอ้โหเล่นเสาแรกครับหนึ่ง
ศูนย์ เริ่มไปสี่นาทีครับจากเหงียนเตียนลิง แล้วก็หนี
สองศูนย์ สัตว์ลูกนี้โอ้โหสวยเหมือนกันครับ คนเดิมครับ
เยียนเตียลิงนาทียี่สิบเจ็ด แล้วก็ทีห้าสิบห้า สามศูนย์
นะครับ จากบุยเจียนหยุงบอลตกพื้นนะครับ แต่ว่าอ่าน
จังหวะไม่ดีแล้วก็ทีห้าสิบเจ็ด ลุยขึ้นมาเล่นทีมเวิร์กโอ้โห
แปรปั่นไซด์ตรงนี้ของทางเหงียนกวางไห่ครับจบเกม
เวียดนามถล่ม สี่ศูนย์ ครับเก็บเพิ่มเป็นสิบคะแนนแต้ม
เท่ากับอินโดนะครับ head to head ทั้งสองทีมก็เสมอกันอีกนะครับก็
มาดูเรื่องของประตูได้สรุปเวียดนามเป็นรองอินโดครับ
อินโดยิงได้สิบสามลูกส่วนเวียดนามเนี่ยยิงประตูได้
เก้าลูกทำให้เวียดนามเข้าที่สองครับเนี่ยครับ
เขาก็รู้ผลนะครับว่าต้องยิงให้เยอะกว่าคือยิงเพียง
แค่ เก้าประตูไม่พอประตูได้ทุกเกมนะครับมันมีเกมที่
เลยครับเวียดนามไปตัดกับทีมไทยในรอบรองชนะเลิศนะครับ
โปรแกรมออกมาแบบนี้ครับ ไทยเวียดนามเกมแรก ยี่สิบสาม ธันวาคมเกมสอง
ธันวาคมนะครับเตะสองนัดนะครับแข่งขัน สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีตาม
เวลาไทยแล้วก็อีกคู่อินโดพบกับสิงคโปร์เกมแรกแข่ง
ธันวาคมนัดสองในแข่งยี่สิบห้าธันวาคมทั้งสองเกมก็ทุ่มครึ่งเหมือนกัน
โอ้โหลุ้นเชียร์กันสนุกแน่นอนนะครับถ้าผ่านตรงนี้ไปได้
เนี่ยอินโดดูแล้วก็ไม่ธรรมดาสิงคโปร์เองก็เคยเจอไทย
แล้วในรอบแรกไม่มีงานง่ายในรอบรองแล้วล่ะครับ